อารมณ์ร้อนอีกสักเรื่องนะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่สระบุรีค่ะแหมรัวรัวหมัดใส่พนักงานส่งอาหารเลยค่ะ
คือเล่นเอาคนที่โดนเนี่ยนะคะหน้าผากแตกเย็บเป็นสิบเข็มทีเดียวค่ะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะคือเขาเห็นเหตุการณ์นี้พอดีนะคะ
ก็พอจะทำให้เราได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าพฤศจิกายนนะคะคือผู้ชายคนนึงเนี่ย
รัวหมัดใส่พนักงานส่งอาหารคนที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูเนี่ย
หน้าผากแตกเย็บเป็นสิบเข็มนะคะพนักงานส่งอาหารเขามาซื้อข้าวต้มทะเลเสร็จแล้วจะวนรถกลับอะค่ะ
มองไม่เห็นคู่กรณีที่ขับตรงมาก็เลยเฉียวชนกันแต่คู่กรณีที่มากับลูกเมียไม่พอใจ
ที่โดนขับรถตัดหน้าก็เลยเข้าไปแล้วรัวหมัดใส่แบบไม่ยั้งเลยค่ะ
แม่ค้าขายดอกไม้ที่อยู่ตรงนั้นเข้ามาห้ามก็ทำท่าไม่พอใจสงบไปแป๊บนึง
หลังจากนั้นรัวหมัดใส่อีกเป็นครั้งที่สองคือพนักงานส่งอาหารเนี่ย
หน้าผากแตกนะคะแล้วก็ปากตาเนี่ยบวมนะคะตำรวจสภเมืองสระบุรีมาถึง
ก็ระงับเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายอภิษฎหลิมรักษาทรัพย์ค่ะ
พนักงานส่งอาหารที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่บาดเจ็บนั่นแหละเห็นไหมค
ยังมีผ้าพันแผลอยู่เลยนะคะแปะที่หน้าผากเขาบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยวรถออกมาจะยูเทิร์นนะคะ
แต่ไม่ได้มองทางที่คู่กรณีขับมาซึ่งเขาขับมาทางตรง
มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุชนกันนิดหน่อยมันไม่ได้ร้ายแรง
แต่คู่กรณีไม่พูดอะไรเลยมาถึงก็กระโดดต่อยหลายหมัด
เขาก็เซนะคะขณะนั้นเขาบอกว่าพี่ไม่ให้โอกาสผมได้ขอโทษหรือได้พูดอะไรเลยเหรอ
เขาก็ไม่สนใจเขากลับมาต่อยอีกหลายหมัดจนเนี่ยค่ะ
คิ้วใต้ตาแตกนะคะแล้วก็วูบฟุบไปกับพื้นก็โดนเตะซ้ำที่หน้า
ตอนนี้เย็บแผลประมาณสิบเข็มค่ะกำลังจะไปแจ้งความนะคะ
เพราะว่าเขาบอกนี่มันคนละเรื่องกับที่เขาขี่รถชนเพราะว่าสิ่งที่เขาโดน
เรื่องรถมันขอโทษกันได้แต่เรื่องอย่างนี้นะคือเขาเจ็บตัวนะคะ
แล้วเขาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเหมือนกันค่ะ เขาก็ ไม่พูดอะไรเลยเขามาถึงก็โดดต่อยต่อยต่อยจน ต่อยจนแบบว่าเออเซมาแล้ว ก็ ก็ สองรอบ สองก็ครั้ง ต่อย ต่อยครั้งกี่กี่ทีประมาณ
ก็หลายทีอยู่ครับแล้วก็เขาก็ทำ
ผมจะเดินกลับไปผมก็บอกพี่ไม่ให้โอกาสผมได้ขอโทษได้พูดอะไรเลยเขาก็ เดินกลับมา ต่อยจนต่อยแผลที่แตกนี่ก็คือโดนโดนรอบสองที่แตกครับ
แล้วผมก็มันวูบซุดลงไปเขาก็เตะซ้ำที่หน้า

ป้าเจ้าของร้านดอกไม้ที่เข้าไปห้ามก็บอกป้าก็โดนนะ
คือไปเข้าไปห้ามนะผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่พอใจ
ท้าทายด้วยว่าเกี่ยวอะไรกับป้าอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็เหตุการณ์นี้ก็มีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์
คนขับรถที่ลงไปทำร้ายนี่แหละค่ะว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ทำไมไม่พูดไม่คุยไม่พูดจากันดีนะคะเนี่ยค่ะ